ทุกผู้ชมครับกรณีของในแผนที่ถอนฟ้องสองในตำรวจเนี่ยนะฮะ
ทางอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมท่านเป็นรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดี

อาจารย์ปรเมฆก็ได้มองว่าเอ๊ะทำไมในแผนถึงถอนฟ้องตำรวจสองนายที่เคยยื่นฟ้องเอาไว้นะครับ
แล้วก็มีคำแนะนำไปยังครูปรีชาเกี่ยวกับคดีนี้ด้วยนะครับ
โดยอาจารย์ปรเมฆได้วิเคราะห์การเดินเกมของในแผนนะครับ
บอกว่าตอนนี้นอกจากจะไปรายงานตัวรับทราบข้อกล่าวหาให้การเท็จ
หลังจากเบี้ยวไปสองรอบแล้วก็ยังไปถอนฟ้องนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่อีก
ซึ่งมองว่าเป็นเรื่องไม่ผิดปกตินะครับ
เพราะว่าหลังจากในแผนไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็คงจะได้รู้ข้อเท็จจริง
ที่เจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงอาจทำให้เข้าใจอะไรบางอย่าง
จากที่ก่อนหน้านี้คิดว่าพอเข้ามาเป็นพยานอยู่ดีก็ต้องกลายเป็นผู้ต้องหา
รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยไปร้องเรียน
พอไปพบเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้แล้วได้ฟังคำชี้แจงก็คงจะคลายความกังวลลง
หลังจากนั้นก็อาจจะไปปรึกษากับคนที่ได้ปรึกษาอยู่จนสรุปว่า ถอนฟ้องตำรวจ
แต่ในแผนอาจารย์ปรเมฆมองว่าก็ยังเป็นตัวละครตัวสำคัญในคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีต่อไป
ซึ่งจะต้องพิสูจน์เรื่องการเก็บลอตเตอรี่
ซึ่งก็ต้องนำไปประกอบกับพยานแวดล้อมอื่นที่ตำรวจมีอยู่ด้วย
ของเขาเขาเป็นอารมณ์ของเขาว่าเขารู้สึกอึดอัด เขาก็เดินไปเรื่อยเลย แต่พอ
ทางนี้ก็บอกว่าจะออกถ้าวันเมื่อวานไม่มาเนี่ย

ไม่เข้าถ้ำเสือก็ไม่ได้ลูกเสือแล้วก็เข้าไป

แล้วอาจจะไปตัดสินใจปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญของเขา

นายแผนก็ยังเป็นเป็นตัวละครที่สำคัญอยู่นะ

เพราะว่าเขาต้องไปพิสูจน์ให้เห็นว่า
เพราะคุณครูปีชาต้องใช้ในแผนเป็นตัวพิสูจน์
ว่าในแผนเนี่ยได้ยินอย่างนี้จริงไหม
ทีนี้ว่าไอ้การได้ยินของเขาเนี่ยมันน่าเชื่อไหม
แต่ต้องเข้าใจว่าคดีอาญาเนี่ย
ไม่ใช่ฟังใครพูดแล้วเราเชื่อหมด
คำให้การของคุณแผนจะต้องไปฟังประกอบกับพยานอื่น
มันต่อเนื่องสัมพันธ์กันไหมคุณ
ครูปรีชาให้การอย่างไรคุณบ้าบินให้การอย่างไร
แล้วมันตรงกันไหมอย่างที่ว่า
อย่างที่ผมเคยบอกไอ้ตัวสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่า
ใครเป็นคนเอาคุณแผนเข้าไปในสำนวน

คนนี้คนนี้คนพนักงานสอบสวนภาคเจ็ดที่เอาคุณแผนเข้าไป
คนนี้น่าจะตอบคำถามได้ดีว่าทำไมถึงเอาคนนี้
ส่วนกรณีที่ครูปรีชาไคร่ครวน
ก็ยังบอกนะฮะว่ามีพยานหลักฐานอื่นอยู่นะ

อาจารย์ปรเมฆมองว่าก็อาจเป็นไปได้ว่า
ไปสืบค้นจนพบพยานคนใหม่หรือว่าหลักฐานใหม่
แต่ก็ขอแนะนำว่าถ้าครูปรีชามีพยานหรือว่าหลักฐานใหม่จริง

ไม่ต้องกังวลว่าเปิดเผยตอนนี้น่าจะเสียเปรียบ
เพราะหากเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญแล้วก็เป็นของจริง
จะเป็นประโยชน์กับรูปคดีของครูปรีชามากที่สุด
ผิดนะแล้วเรามีพยานนะเอาพยานมากองเลย เราเองไปดูหนังฝรั่งมากไงพอถูกจับปั๊บจะให้การชั้นศาลให้การชั้นศาลแต่ถ้าให้การทันทีที่เกิดเหตุ
ให้การทันทีที่เกิดเหตุ

เหตุเกิดเมื่อวานเบิกความวันนี้กับเหตุเกิดเมื่อวาน
เหตุเกิดนู่นแล้วไปเบิกความอีกเดือนนึงเนี่ย
เราก็จะเห็นสารวินิจฉัยบ่อยว่า

เดี๋ยวไปให้การในชั้นศาลไปให้การในชั้นศาล
จริงแล้วมีอะไรเอาออกมาสู้เลยตอนนี้เป็นประโยชน์กว่า
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าคือถ้าเป็นของจริงก็ไม่เห็นต้องกลัวอะไรนะฮะ
ทีนี้คดีนี้เนี่ยทางคดีแพ่งเนี่ยก็ไปถึงชั้นศาลแล้ว
เพราะว่าครูปรีชาไปฟ้องหมวดจรูนเอาไว้ในการยักยอกทรัพย์อะไรพวกนี้

แพ่งตอนนี้ท่านก็ยังไม่ได้วินิจฉัยคดีอะไรนะฮะ

คดีอาญาก็คือเป็นคดีที่มีโทษ

คือคดีของเรื่องของการเสียเงิน

ถ้าคดีอาญาตัดสินมา
คดีอื่นก็คงจะจบได้เหมือนกัน

รอฟังผลอะไรยังไงกันด้วยนะครับ
อาจารย์ปรเมฆยังทิ้งท้ายไว้นะครับ

หวยคดีไหนก็แล้วแต่ที่แย่งกันอยู่รางวัลที่หนึ่งเนี่ย

อย่าคิดว่าคดีนี้จะเป็นเรื่องของคนสองคน

เป็นบทเรียนให้ประชาชนทั่วไปได้ทราบ

จะต้องทำยังไงจะต้องแก้ไขยังไง
ได้ความรู้เรื่องกฎหมายเพิ่มเติมเยอะเลยนะ